หน่วยงานเขาก็ได้มีการติดตั้งเครื่องวัดค่าโดยสาร
ตรวจสอบกันเลยครับว่าในชั่วโมงเร่งด่วนนั้น
ย่านที่มีการจราจรหนาแน่นและแออัด

ถ้าต้องการจะแก้ไขปัญหาแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสาร
แท็กซี่ไม่ยอมรับมีสารพัดข้ออ้าง
บวกเงินให้ ห้าสิบ บาท ลองดูแบบนี้ไหม
เสนอไปแบบนี้ดูซิแท็กซี่เขาจะว่ายังไง
พอมีแนวคิดนี้พูดขึ้นมาก็เลยมีกระแสทั้งที่เห็นด้วย
แล้วก็ไม่เห็นด้วยทั้งในฝั่งของคนขับและผู้โดยสาร

เขามองยังไงจะยอมจ่ายไหมห้าสิบบาทที่เพิ่มเข้ามา

ก็รู้สึกว่าไม่ไม่โอเคอะค่ะ
คือถ้าจะห้าสิบหรืออะไรอย่างนี้ไปแบบพวก Uber Grab อะไรจะดีกว่าค่ะ
ใช่เพราะว่าพวกนั้นเขาไม่เคยปฏิเสธผู้โดยสาร

ถ้าเพิ่มค่าโดยสารผมว่ามันไม่โอเคมันดูเอาเปรียบผู้บริโภคไปนิดนึงอะครับ
มันก็เป็นอาชีพของเขาที่เขาเลือกทำอย่างนี้ครับถ้าแบบ
มันก็มีมันก็มีข้อตกลงตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าค่าโดยสารเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาท
ถ้าขึ้นมาอีกเป็นห้าสิบบาทผมว่ามันมันเยอะเกินไปครับ
มันก็ไม่น่าเหมาะสมนะคะเพราะว่า มันก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วว่า
คือแบบธรรมดาเรื่อยอะค่ะแต่ว่าส่วนมากแท็กซี่เขาจะแบบ
คิดค่าโดยสารเกินตลอดอย่างนี้ค่ะ
ไม่เห็นด้วยค่ะ ปฏิเสธตลอด
ขับรถวนมาสามรอบแล้วยังเจอคันเก่าอีก

ปกติเขาก็รัฐบาลปรับให้แล้วไม่ใช่เหรอคะ
นาทีละกี่บาทเขาให้แล้วใช่ไหมคะ
ว่าติดแล้วเขาขึ้นให้แล้วจำได้

แต่เวลาคุณจะได้คุณขอ
แต่เวลาผู้โดยสารเรียกคุณไม่ยอมไป

บางส่วนเท่านั้นที่ไปสอบถามความคิดความเห็น
คราวนี้ไปดูมุมมองของคนที่เขาขับแท็กซี่กันบ้างครับ
ว่าเขามองเรื่องนี้ยังไงติดตามกันครับ
มันก็โอเคอยู่นะครับพี่
บวกเพิ่มจากมิเตอร์อย่างมิเตอร์ขึ้นเจ็ดสิบห้าบาทอย่างนี้
บวกกับบวกเข้าไปอีกห้าสิบบาทมันก็โอเคอยู่นะครับ
มันอาจจะ ลดการให้ คนขับแท็กซี่ปฏิเสธลูกค้าน้อยลง
คิดว่าดีนะผมว่ามันคิดว่ามันแก้ปัญหาได้ส่วนหนึ่งเห็นด้วยนะครับ

บางทีแบบว่าอยากให้เขาเพิ่มมิเตอร์อย่างนี้
ปรับมิเตอร์ขึ้นนิดนึง ก็ยังดี

ก็คือปัญหาที่แท็กซี่เขาไม่รับผู้โดยสาร
ก็คือมันเรื่องมาจากรถติด แก้ปัญหาเรื่องเวลาดีกว่าอย่าง
ถ้าไปเจอในกรณีรถติดเนี่ยขอขึ้นเป็นนาทีละสามบาทหรือสี่บาท

เพราะอย่างน้อยจอดติดสิบนาทีมันได้สามสิบบาทสี่สิบบาท

ในมุมของแท็กซี่เองเขาก็มองว่าการปรับขึ้นค่าโดยสารอีก ห้าสิบ บาท
น่าจะเป็นการสร้างแรงจูงใจที่ดี
โอกาสที่จะปฏิเสธผู้โดยสารก็น่าจะน้อยลง

ปรับขึ้นในกิโลเมตรแล้วนาทีแล้วก็ปรับมาแล้ว
แต่ก็ยังเจอแท็กซี่บางคันที่ปฏิเสธอยู่แบบนี้